คุณผู้ชมคะอีกเหตุหนึ่งที่สามีเนี่ยเมากลิ่นเหล้าคลุ้งเลยนะ
แล้วก็มาทำร้ายร่างกายภรรยาจนได้รับบาดเจ็บเท่านั้นยังไม่พอนะ
เชือกแขวนคอภรรยาต่อหน้าลูก
แต่ว่าโชคดีนะคุณผู้ชมที่เชือกมันหลุดลงมาก่อนแล้วก็ญาติเข้าให้การช่วยเหลือ
ความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ยนะคะล่าสุดค่ะตำรวจก็เตรียมที่จะขอสารออกหมายจับ เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยตำรวจภูทรสวีจังหวัดชุมพรก็ได้เข้าตรวจสอบตรวจหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ภายในบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านที่เกิดเหตุคืออยู่ที่หมู่สองที่ตำบลท่าหิน
บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ สามีทำร้าย ร่างกายภรรยา สามีคือนายสุทธิพงศ์หนูบำรุงอายุ สามสิบสี่ ปีก็คือเมาไม้มาเลยอะ ครับ
แล้วก็ตบตีทำร้ายร่างกายภรรยาก็คือนางสาวนิพาพรเชิงชั้นอายุ สามสิบสาม ปี จนฝ่ายหญิงเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส
เท่านั้นไม่พอเขายังเอาเชือกแขวนคอภรรยาต่อหน้าลูก แล้วก็อย่างที่บอกค่ะคือเชือกมันหลุดลงมาก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยญาติญาติเห็นจังหวะนี้ก็เลยเข้าไปชาร์จเข้าช่วยเหลือ นำตัวนางสาวนิพาพรเนี่ยส่งโรงพยาบาลได้ทัน
แต่ว่าจนถึงขณะนี้นะคุณผู้ชม อาการก็ยังโคม่าอยู่เลยนะคะ ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้เหลือสอบปากคำพยานเพิ่มเติมนะคะก็เป็นญาติของฝ่ายหญิงรวมถึงผู้เห็นเหตุการณ์
หลังจากสอบปากคำเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เตรียมจะขออนุมัติศาลออกหมายจับจากศาลจังหวัดชุมพร
แล้วก็จะเร่งติดตามตัวจับกลุ่มสามีก็คือนายสุธิพงศ์มาดำเนินคดีให้ได้
ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายแล้วก็พยายามฆ่านะคะ โดยสามีเนี่ยนะเขาเคยมีประวัติต้องโทษคดีพยายามฆ่ามาแล้ว
เคยถูกจำคุกมาแล้วด้วยนะคะ แล้วต่อมาเนี่ยนายสุเทพพ่อของนางสาวนิพาพร
ผู้ที่บาดเจ็บก็ได้เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุหลานวิ่งมาตามที่บ้าน
บ้านเนี่ยอยู่ห่างกันเกือบสองกิโลนะ เขาก็เลยรีบวิ่งออกไป
แล้วก็พอวิ่งไปดูเนี่ยเจอหน้าลูกเขย
เขยพูดแค่ว่าเมียตายแล้วหลังจากนั้นก็หลบหนีไปเลยค่ะ
พอเข้าไปในบ้านเนี่ยผู้เป็นพ่อเห็นลูกสาวนอนนิ่งอยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วมันมีเชือกไนลอนมัดอยู่ที่คอลูกสาวไม่ได้สติแล้วนะตอนนั้น
พ่อก็เลยรีบแก้เชือกออกแล้วก็วิ่งออกมาตามญาติญาติ
ให้ช่วยพาลูกสาวเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล โดยพ่อก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะ
บอกว่าลูกเขยชอบดื่มเหล้าพอเมาแล้วก็จะเหมือนกับคลุ้มคลั่ง
แล้วก็มาอลวาดมาทำร้ายมาทุบตี
แต่ว่าครั้งนี้รุนแรงจนถึงหวังจะฆ่าให้ตาย
พ่อก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็ว
ส่วนอาการของลูกสาวตอนนี้ก็เริ่มตอบสนองบ้าง
แต่ก็ยังพูดไม่ได้นะคะมีน้ำตาไหลออกมาตลอดเวลาเลยนะคะ